คุณผู้ชมน่ารักมากเลยนะคุณชนะ
คือผมรู้สึกภาคภูมิใจกับตัวเอง

ที่ผมมีเคสมือถืออันใหม่ที่สามารถตั้งแล้วดูได้
เราสามารถจัดรายการไปด้วยและสามารถดูไลฟ์ของตัวเองไปได้ด้วย
คุณอวดแม้กระทั่งคุณผู้ชม คุณ

นะแล้วมันสวยมากมันเป็นกระจก

แล้วก็ตั้งได้ตั้งเสร็จ
เนี่ยเราจะสามารถดูไลฟ์คุณผู้ชมนะ

ร็จปั๊บพอเข้ารายการยังจะอวดคุณผู้ชม
คือจะบอกว่าเขามีกันหมดบ้านหมดเมืองแล้ว
กันนานแล้วแบบนี้คุณเพิ่งซื้อวันไหน คุณซื้อกี่อัน เมื่อวาน สอง
อัน ก็จะได้เป็นสีมงคลซื้อสีเงินกับสีทอง เงินสีทอง ซื้อทำไมสองอันโทรศัพท์สองเครื่องเหรอ อ๋ออยากเป็นสี

โอ๊ย เอาภูมิใจภูมิใจ ภูมิใจที่จะได้ดูคุณผู้ชมไปด้วยได้ดูคอมเมนต์ไปด้วยเพราะว่า
คุณผู้ชมน่ารักมากในอันนี้คือใน Facebook Live นะคุณผู้ชมใครที่อยู่นอกบ้านแล้วก็อยากจะดูเราหรือว่าอุ้ยวันนี้ไม่ว่างอยู่หน้าจอ

เราถามคุณผู้ชมนะคะว่าถ้าหากว่าหลับ

อย่างแรกที่อยากจะเห็นคืออะไร

สิ่งแรกที่ลืมตาขึ้นมานะคะ
คุณผู้ชมน่ารักจังเลยเห็นหน้าน้องใบตองจ้า
อยากเห็นคนรักกันอะไรแบบนี้
แล้วก็มีเยอะแยะส่งมาเป็นรูปภาพก็มีนะคะเดี๋ยวมาพูดคุยกัน
แต่หลักที่เขาส่งมาเขาบอกว่าอยากเห็นเงิน

หรือว่าอยากเห็นแบบเงินทองกองเต็มบ้าน
แล้วถ้าเกิดว่าคุณลืมตาขึ้นมา
แล้วคุณถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนพี่วินคนนี้ คุณจะทำยังไง ไปดูค่ะ นี่คือโฉมหน้าของเศรษฐีคนใหม่นะคะดวงดีดวงเฮงเออ เออ
ขี่มอไซค์วินอยู่ดีอืม

เฮ้ยถูกรางวัลที่หนึ่งสามสิบล้าน

คุณผู้ชมดูกันให้เต็มตาไปเลย
นี่คือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ
ดวงเฮงสุดเลยพี่วินคนนี้ขับรถเบอร์ห้า
เฮงมากเลยนะคะเพราะว่าเขาถูกเลยสามสิบล้าน
อย่างที่บอกค่ะขับรถอยู่ที่ตลาดนัดปู่โพริมถนน
สี่ห้า ซ่อมสร้างตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีนี่เองนะ

เลขที่ถูกรางวัลเนี่ยไม่ได้ฝันอะไรนะ
แล้วก็ซื้อเลขที่ซื้อตามดวงเท่านั้นเอง
คือเห็นแล้วก็เออซื้อไปอย่างนั้น

งวดนี้ก็ซื้อกับแม่ค้าแผงที่ซื้อกันเป็นประจำปกตินั่นแหละ
ช่วงเย็นนะคะส่งผู้โดยสารเสร็จ
อยู่แม่ค้าสลากเนี่ยก็มาบอกว่า

ที่ซื้อไปเนี่ยเหมือนว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
ก็เลยเอาไปช่วยกันตรวจสอบตรวจเช็คดู
ได้รู้ว่าสุดท้ายแล้วถูกรางวัลที่หนึ่ง

อึ้งแบบเฮ้ยตายแล้ว
ถูกจริงจะทำยังไงโอ้โหเท่านั้นแหละ

ไปไหนคะ ไปสอนอ

ดีใจกับคุณพี่เขาจริงนะจ๊ะ
นี่แหละนะคนจะถูกก็ถูก
คนดวงดีดวงเห็งคนจะทำอะไรไม่ต้องฝงต้องฝัน

ซื้อไปงั้นแป๊บเดียวได้เลยสามสิบล้าน
มันเหมือนง่ายนะเหมือนง่าย

มันก็เป็นเรื่องของการเสี่ยงดวงอะนะคุณนะ
แข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งกันได้ไหม
แข่งกันไม่ได้หรอกเรื่องบุญวาสนานะคุณผู้ชมนะ
แล้วก็เขาถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ยินดี
แสดงความยินดีกับเขาไปนะครับเห็นแล้วแบบนี้เนี่ยนะ
ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องไปงมงายอยู่กับเรื่องของลอตเตอรี่อย่างเดียว
ว่าพี่เขาก็ขยันทำงานขับรถขับวินมอเตอร์ไซค์แบบนี้
ก็คือเราต้องทำอาชีพสุจริตอะเนาะ
แล้วก็อย่างน้อยเราก็มีเงินมาหาเลี้ยงตัวเองสุดท้าย
แล้วเนี่ยเรื่องของการเสี่ยงดวงมันก็เป็นเรื่องของอนาคต

แต่ว่าสองมือเรานี่แหละที่จะทำให้เรารวย